วันนี้มีเรื่องราวอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ
ที่คนพูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ก็เป็นกรณีของหญิงคนหนึ่งนะครับ
ที่เธอถูกสามีนะฮะ เอาน้ำกรดเนี่ยมาราดใส่หน้า
ก็ให้ลูกสาวพาไปนะครับอ่า
ปรากฏว่าตอนที่บอกลูกเนี่ย

นะครับตอนนี้เขาเปิดเผยชื่อโรงพยาบาลกันหมดแล้ว

โรงพยาบาลที่มีสิทธิ์บัตรทองเนี่ย

ทีนี้ระหว่างทางนั่งแท็กซี่ไปเนี่ย

แต่พอไปถึงแล้วทางญาติญาติ

บอกว่าให้ไปนั่นแหละ

อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ได้ไปกับลูกสาว

เพื่อขอคุยกับทางผู้บริหารโรงพยาบาลเรื่อง

ทำไมตอนนั้นไม่รับตัวไม่รักษา
เพราะไม่อย่างนั้นเขาอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้
ทำไมต้องไล่ให้ไปรักษาโรงพยาบาลอื่น
แห่ลงศพไปด้วยค่ะแต่ทางโรงพยาบาลเขา
ชี้แจงแล้วนะว่าเขาไม่ได้ไล่นะเดี๋ยวท่านรอฟังเหตุ
ผลนะแต่ดูช่วงนี้ก่อนที่เขาคุย

เจอกันเนี่ย โอ้โหอ่าเดี๋ยวถ้า นี่คุยใช่ไหมคะ
ลองดูครับ ไม่ได้มาเจรจาพี่ผมต้องการให้เขาพูดชี้แจงมา แต่ไม่ได้ตั้งใจจะให้ผมชี้แจงเลยเพราะ
ใช้วิธีพูด ชี้แจงยังไงผมถามหน่อยคุณพูดเองกลับไปกลับมา คุณบอกคุณได้รับราย

ไม่มีหมอดิถ้าคุณหมอคุณเอาคุณเอารายงานมา

ตีห้าไปเอาหมอมาดิ ไปเอาหมอมา เอา เออ เอาไม้มาถึงมาเลย
พยาบาลไม่ได้มา อย่าพูดเอาตัวรอดแค่นั้นเขาตายทั้งคนน้องฉันตายทั้งคน ถ้าเป็นญาติคุณนะคุณจะคิดยังไง
แจ้งกับสื่อหน่อยนี่นั่งตรงนี้เลยมามานั่งตรงนี้นี่นี่นั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้นี่นี่นี่นี่มานั่งตรงนี้ ผมถูกรบกวนผมอธิบายไม่ได้
ไม่ต้องอธิบายแล้วครับ ผมถูกรบกวนและยังไม่ให้ผมอธิ
บายด้วยนะครับ นี่ เหรอครับตัวแทนประชาชน ไม่ ยอมฟังรับ ฟังอะไร เลย ไม่ยอม รับฟังอะไร ทั้งสิ้น ก็ แล้วยอมให้ผมชี้แจงไหม แล้วไม่ยอมให้ชี้แจงไหมก็นั่งลงดิ อธิบายเกินขอบเขตไปนาน แล้วไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ เกี่ยวไม่ เกี่ยว มี หน้าที่คือ ชี้แจง ชี้แจงมาชี้แจงมาให้ชี้แจง อย่างนี้จะกลับไปกลับมาดิไปเอาวงจรปิดมาดูไป ให้พยาบาลคนที่พูดกับน้องเขามาเลยมา
เอาคนที่เป็นคนในเหตุการณ์มาดิ แน่จริงหรือเปล่าลูกผู้ชายเปล่า โอ้โห คือ
คือนับไม่ถูกเลยว่าตบโต๊ะไปกี่ครั้งชี้หน้าไปกี่ที
คือคุณอัจฉริยะเนี่ยคือถึงขั้นบอกว่า
จะเอาเรื่องนี้เอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ก็เป็นช่วงที่มีการพบปะพูดคุยกับผู้บริหารของโรงพยาบาลนะครับ
นายอัจฉริยะกับบรรดาญาติของนางช่อลัดดาธารวรรณอายุสามสิบแปดปี
หญิงเคาะร้ายที่ถูกสามีราดน้ำกรดใส่
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
ระหว่างทางที่ไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องไปอีกโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะครับ
ทางญาติไม่พอใจคำชี้แจงของโรงพยาบาล
จากข้อข้องใจที่มีต่อโรงพยาบาลว่า
ทำไมถึงปฏิเสธการรักษาผู้ป่วยที่มาหาตอนแรก
โดยในเหตุการณ์นี้ทั้งสองฝ่ายก็ต่างที่จะ
โดยไม่สนใจเลยว่าระหว่างวงปะทะคารมเนี่ย
ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ด้วยความเสียใจอย่างหนัก
กลับไปก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่ปะทะคารมกันอย่างดุเดือดในครั้งนี้นะครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ได้พาลูกสาวกับญาติของผู้ตายแห่โลงศพมาที่โรงพยาบาลเพื่อร้องขอความเป็นธรรม
ร้องถามถึงความรับผิดชอบที่โรงพยาบาลปฏิเสธการรักษาผลักใสผู้ป่วย
ให้ขึ้นแท็กซี่นั่งแท็กซี่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ทั้งที่ผู้ป่วยไม่ได้อยู่ในอาการที่ปลอดภัยพ้นขีดอันตราย
แต่เขาอยู่ในอาการหนักสุดท้ายผู้ป่วยเสียชีวิตระหว่างทาง
ตามกฎหมายถือว่าเป็นคนไข้ฉุกเฉินได้รับการเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส
และขณะที่คนไข้บอกไม่ไหวแล้วพยาบาลยังขับไล่สายส่งให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น ซึ่งถือว่าโรงพยาบาลนี้นะครับไม่มีซึ่ง
นะครับจึงไม่เห็นจึงเห็นควรว่าควรจะปิดโรงพยาบาลพระรามสองนี้ก่อนเป็นการชั่วคราวนะครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่รายนี้เป็นรายแรกที่เราได้รับการร้องเรียนมานะครับมีหลายรายนะครับเกี่ยวโรงพยาบาล โรงพยาบาลพระรามสองแห่งนี้นะครับได้กระทำแบบนี้กับคนไข้มาหลายรายแล้วนะครับ ทางโรงพยาบาลพระรามสองวันนี้เขาชี้แจงนะเดี๋ยว ท่านรอฟังนะครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับเราจะเห็นน้อง

อายุสิบสองปียืนอยู่ข้างนายอัจฉริยะเนี่ย
น้องคนนี้คือลูกสาวของผู้ตายนะครับ
ซึ่งน้องอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลย

เวลาประมาณตีห้ากว่าน้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เพราะเห็นแม่วิ่งเข้ามาหา

นี่ฮะเราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองนะครับ

ตอนนั้นน้องบอกว่ายังไม่รู้ว่าแม่ไปโดนอะไรมานะ ค่ะ

บอกแค่ว่าให้พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลหน่อย

ตอนนั้นตัวแม่เองก็คงยังไม่รู้ว่า

คงคิดว่าอาการปวดแสบปวดร้อน

แม่ก็พยายามเอายาสีฟันมาป้ายทา
เพื่อระงับอาการปวดแสบปวดร้อน
จากนั้นก็เรียกแท็กซี่นั่งแท็กซี่จากบ้านไปโรงพยาบาล
แม่บอกกับน้องว่าตอนที่หลับอยู่ถูกสามี
ซึ่งก็เป็นพ่อเลี้ยงของน้องอะนะเอาน้ำร้อนมากรอกที่ปาก
แล้วราดที่หน้า ปวดแสบปวดร้อนมาก
แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เลยวิ่งไปทั่วบ้าน
แบบที่ลูกเห็นลูกตื่นมาเห็นแม่วิ่งทั่วบ้านไง
โดยครั้งแรกแม่บอกว่าให้พาไปโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์รักษาพยาบาล
อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้นอยู่แถวบ้านนี่แหละ
แต่แท็กซี่บอกว่าโรงพยาบาลนี้ใกล้กว่าถึงก่อน
ไปโรงพยาบาลพระรามสองดีกว่า ก็เลยแวะที่โรงพยาบาลแห่งนี้
พอไปถึงโรงพยาบาลแม่ก็วิ่งเข้าไปที่ห้องฉุกเฉิน
ลูกสาวบอกว่าภาพที่ลูกสาวเห็นณขณะนั้นก็คือ
ตอนนั้นใบหน้าครึ่งซีกของแม่เปื่อยยุ่ยไปแล้ว
ลงจากรถแม่วิ่งไปห้องฉุกเฉินเลย
พอทำแผลเบื้องต้นเสร็จพยาบาลก็มาเรียกตัวน้อง
เข้าไปในห้องฉุกเฉินแล้วก็บอกว่าดูแล้วเนี่ย
แม่ของน้องมีสิทธิ์รักษาพยาบาลตามสิทธิบัตรทองอยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะ
แล้วให้เงินสี่สิบบาทบอกว่าสี่สิบบาทเนี่ยเป็นค่ารถแท็กซี่
ให้น้องพาแม่ขึ้นรถแท็กซี่ไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ประกันสังคม
สิทธิอะไรที่มีเนี่ยเพราะว่าอยู่อีกไม่ไกลเท่าไหร่
แต่หน้าแม่ยุ่ยไปครึ่งซีกแล้วใช่ไหมตามที่น้องบอก
ใช่ก็พากันขึ้นรถแท็กซี่ไป
พอไปถึงน้องบอกว่าหมอก็พยายามยื้อชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจแม่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วหมอบอกไม่ทันเพราะว่าแม่เสียชีวิตไปแล้ว
หนูก็ถามแม่ว่าเป็นอะไรแม่บอกว่าโดนน้ำร้อนสาด
แล้วหนูก็เลยบอกยายไปแล้วยายถามว่าใครสาด
แล้ว แม่ก็บอกว่าเป็นลุงหมูที่สาดค่ะซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของหนูอะค่ะ
แล้วพอขึ้นแท็กซี่แม่บอกว่าไปโรงพยาบาลบางมดค่ะ
แต่ว่า แต่ว่า แท็กซี่เขาบอกว่าให้ไปโรงพยาบาล นี้ก่อนไหม

พอมาถึงหน้าโรงพยาบาลที่เนี่ยค่ะแม่เขาก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็เหมือนตะโกนหาหมอ
ประมาณว่าหมออยู่ไหนประมาณนี้ค่ะ
หนูก็วิ่งตามแม่ค่ะแล้วก็เจอพี่พยาบาลประมาณนั้นนะคะ
แล้วทีนี้พี่เขาก็บอกว่าให้เข้าห้องฉุกเฉินไปเลย
แล้วหนูก็รออยู่หน้าห้องฉุกเฉินนะคะ
แล้วระหว่างที่พี่เขาทำแผลให้แม่ หนูก็โดนเรียกเข้าไปทำเหมือนกันนะคะ
พี่เขาก็ทำหนูก็เห็นหน้าแม่เหมือนประมาณว่าเปื่อยมันยุ่ยอะค่ะ
แล้วหนูก็เลยออกไปรอนอกห้องค่ะก็โทรตามญาติอยู่
พี่เขาก็บอกว่า หนูบัตรทองแม่อยู่บางมด
หนูพาแม่ไปรักษาบางมดได้ไหมนั่งแท็กซี่ไปกับแม่สองคน
เพราะพี่เขาก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะค่ะ
แล้วเขาก็ให้ตังค์หนูมาสี่สิบบาทพอถึงโรงพยาบาลบางมด
พี่ที่เขาเข็นมาเข็นหน้าโรงพยาบาลเขาก็ เข็นไออุ้มตัวแม่ออกมาค่ะ
แล้วก็ให้เข้าห้องฉุกเฉินหนูก็รออยู่หน้าห้องฉุกเฉินค่ะ
แล้วพี่เขาก็เหมือนเดินมาบอกเรื่อยค่ะว่าจะปั๊มหัวใจให้แม่
แล้วทีนี้รอบสุดท้ายเขาเดินมาบอกว่าแม่หนูเสียแล้วแล้วหนูก็ร้องไห้อยู่คนเดียว
วินาทีสุดท้ายที่พาแม่ไปส่งอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคำถามตามมาแน่นอนยังโรงพยาบาลที่ไปถึงโรงพยาบาลแรก
โรงพยาบาลพระรามสองหลายคนรอ ฟังเลยว่าทำไมครับ
ถึงไล่เขาออกไปมาฟังคำชี้แจงกันหน่อยนะคะ
นายแพทย์พีรคณานุวัฒน์แล้วก็แพทย์หญิงวรภาชัยมโนวงศ์
ผู้บริหารโรงพยาบาลพระรามสองเนี่ยออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เรื่องต้นก่อนอื่นเริ่มแรกเลยทางโรงพยาบาล
ก็กล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตก่อน
จากนั้นชี้แจงในสองประเด็นหลักค่ะ
ประเด็นแรกกรณีที่โลกออนไลน์โจมตีว่า
ทำไมโรงพยาบาลถึงไม่ยอมรับรักษาผู้ป่วย
ทั้งที่ผู้ป่วยเข้าขั้นวิกฤตมีสิทธิ์รักษาพยาบาลฉุกเฉินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ที่โรงพยาบาลไหนก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
กรณีของคนไข้รายนี้เนี่ยไม่เข้าเกณฑ์ของการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต
เนื่องจากตอนที่มาคนไข้มีสติดีทุกอย่าง
วิ่งเข้ามาหาหมอที่ช่วงห้องฉุกเฉินเองได้
พูดคุยโต้ตอบกับพยาบาลได้อย่างมีสติ
คือปกติแล้วทางโรงพยาบาลทุกที่ในห้องฉุกเฉิน
เขาจะมีการติดป้ายเอาไว้นะคะว่าเกณฑ์อาการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยมีอะไรบ้าง
มี หก อย่างก็คือหมดสติ หายใจเร็ว หอบเหนื่อยรุนแรง หายใจติดขัด
ซึมลงเหงื่อแตกตัวเย็นชักเจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง
แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดชักต่อเนื่อง
หรือมีอาการอื่นร่วมที่มีผลต่อการหายใจ
ระบบการไหลเวียนโลหิตแล้วก็ระบบสมองที่อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิต
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีปัญหาก็คือว่าโรงพยาบาลไม่รับรักษาผู้ป่วย
เวลาที่ผู้ป่วยเขาฉุกเฉินจะเป็นจะตายเนี่ย
ยังไงก็ต้องให้ไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์
แล้วเขาก็เลยออกกฎออกระเบียบมาใหม่ว่า
ผู้ป่วยทุกคนมีสิทธิ์เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ถ้าคุณฉุกเฉินแล้วรักษาอาการอยู่เจ็ดสิบสองชั่วโมง ค่ะ
หลังจากนั้นคุณต้องไปต่อยังโรงพยาบาลที่คุณมีสิทธิ
ก็คือให้อยู่ที่โรงพยาบาลแรกที่ไปเนี่ยสามวันแล้วค่อยส่งตัวต่อ
โดยเขามีบอกไว้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คำถามก็เลยตามมาว่า
แล้วโรงพยาบาลพระรามสองที่บอกว่าให้เขาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่มีสิทธิ์
ตอนนั้นที่เขาไปถึงเขาเข้าสิทธิ์ไหม
เขาหนักหนาสาหัสถึงขั้นฉุกเฉินในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกไหม
โรงพยาบาลก็บอกว่าไม่เข้าทั้งหกอาการ
เพราะว่าวิ่งมาที่ห้องฉุกเฉินได้เองยังพูดคุยรู้เรื่อง

เขาก็เลยมองว่ามันไม่เข้าหกอาการฉุกเฉินที่จะเข้ารับ
ก็เลยให้คนไข้ไปรักษาที่โรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ดีกว่า
ส่วนประเด็นที่สองค่ะโรงพยาบาลชี้แจงบอกว่า
คนไข้มีสิทธิ์ประกันสังคมที่โรงพยาบาลอีกแห่งอยู่แล้ว
แล้วคนไข้เองก็มีความประสงค์ที่จะไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้น

เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลก็เลยไม่มีเหตุผลใดที่จะปฏิเสธการรักษาคนไข้นะคะ
โดยผู้บริหารก็บอกว่าเชื่อค่ะว่าไม่มีหมอคนไหน
หรือพยาบาลคนไหนหรอกที่อยากเห็นคนตายต่อหน้าต่อตา

ก็คืออยากแสดงความเสียใจกับครอบครัวเขานะคะใน

เอาจริงๆแล้วโรงพยาบาลอย่างที่คุณอัจฉริยะบอกแหละ
เราไม่มีไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธคนไข้

ไม่ว่าจะยูเซปจะประกันสังคมจะบัตรทอง
ตอนนี้สิทธิ์คนไข้รักษาได้ทุกโรคอยู่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าจะไล่คนไข้ไปโดยโดยไม่ ไม่รักษาเนี่ยเป็นไปไม่ได้

และคนไข้เองก็แจ้งความประสงค์ว่าต้องการจะไปใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลบางมด
เลยอยากจะขอความเป็นธรรม สื่อทุกท่าน
เพราะว่าจริงโรงพยาบาลเราก็เต็มใจที่จะรักษาทุกคนอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงรัฐบาลก็จ่าย
อย่างที่เรียนนะคะมันไม่มีไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธไงคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนไข้นอกคนไข้ในโรงพยาบาลไม่จำเป็นต้องเรียกเก็บคนไข้ด้วยซ้ำ
คนไข้ไม่มีตังค์เลยมาโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็มีที่ที่จะไปเบิกว่าง่ายๆ
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าการชี้แจงที่เห็นอยู่นี้เกิดขึ้น
หลังจากที่เขาชี้นิ้ว ปะทะคารมกันไปก่อนหน้านี้นะคะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนแรกที่จะลงไปชี้แจงกันกับทางครอบครัว
ทางฝั่งญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็คุณอัจฉริยะใช่ไหม
ก็ปรากฏว่าปะทะคารมกันตบโต๊ะชี้นิ้วกันจนสุดท้ายมันล่มอะค่ะ ชี้แจงไม่ได้ ก็รอเหตุการณ์สงบ แล้วก็ผู้บริหารทั้งสองท่านเนี่ยค่อยออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งประเด็นที่หลายคนก็พูดคุณอัจฉริยะเองก็พูดเหมือนกันก็คือว่าในการชี้แจงครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ ครับ
มีการนำตัวหมอหรือพยาบาลที่อยู่ในคืนเกิดเหตุมายืนยันเลยว่า
เหตุการณ์จริงแล้วเนี่ยพูดคุยกันว่ายังไง
ผู้ป่วยวิ่งเข้ามาในสภาพแบบไหน
รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงพูดรู้เรื่องขนาดไหนแล้วเจ็บป่วยขนาดไหน
คือมันไม่มีใครที่บอกเล่าเรื่องราวตรงนี้ได้เลย

เพราะว่าเห็นวิ่งเข้ามาที่ห้องฉุกเฉินเองเนี่ย
เขาวิ่งเข้ามาเพราะว่าเขาไม่ไหวแล้วหรือเปล่า
เขาแบบเขารู้ตัวเองหรือเปล่าว่าเขารอเตียงไม่ไหว
รอรถนั่งรถเข็นรอคนมาพาไปไม่ไหว

เพื่อจะได้ถึงการรักษาที่เร็วที่สุดหรือเปล่า
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการประสานส่งตัว
สมมุติว่าเป็นความประสงค์ของคนไข้จริงนั่นแหละ
ที่อยากจะไปโรงพยาบาลที่ตัวเองมีสิทธิ์

หนูพาแม่นั่งแท็กซี่ไปที่โรงพยาบาลกันสองคนนะ
หลายคนก็ถามว่าทำไมไม่ส่งรถพยาบาลไป
หรือว่ามีแพทย์พาไปด้วยเผื่อเกิดเหตุอะไร

ทำไมถึงจัดการด้วยการให้เงินสี่สิบบาทแล้วให้นั่งแท็กซี่ไป
คนก็เลยตั้งคำถามกันว่าตกลงโรงพยาบาลนี้เนี่ย

โดยหลังจากที่โรงพยาบาลออกมาชี้แจงบางส่วนแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับนางสาวชนธิดาบรรลือ
หลานสาวของผู้ตายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
โดยเธอบอกนะคะว่าเหตุผลที่โรงพยาบาลให้มาเนี่ย

ถ้าเพียงแค่โรงพยาบาลตั้งใจจะรักษานะ
น้าสาวของเธออาจจะไม่ต้องตายก็ได้ อืม
ส่วนสาเหตุที่ทำให้สามีของผู้ตายลงมือในครั้งนี้เนี่ยนะคะ

ช่อลัดดาเขาทำงานเป็นเซลล์ขายจากเย็บผ้าอัตโนมัติ
ก็ต้องคุยกับลูกค้ามากหน้าหลายตาค่ะ

คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สามีหึงหวง

เป็นสามีใหม่นะเป็นพ่อเลี้ยงของน้องวัยสิบสองปี
ที่เล่าเล่าเรื่องของแม่ให้ฟัง
ซึ่งพอทางญาติและครอบครัวบอกว่า
ณวินาทีที่เห็นศพของนางช่อลัดดาเนี่ย
หลายคนแบบสะเทือนใจมาก

ก็คือตรงนี้จะเขียว
แล้วฝั่งนี้ก็คือเหมือนเหมือนเดิมอะค่ะ
แต่ฝั่งนี้เหมือนแบบ
เขาปัดมือแล้วแบบน้ำมันกระเด็นใส่อะไรอย่างนี้ค่ะ

คือหนูเห็นภาพก่อนที่หนูจะมาลงมา

คือแบบรับไม่ได้ทำไมต้องมาเกิด

หลังจากที่พูดคุยกับหลานสาวแล้วเนี่ยนะคะ

คุณแม่ก็เล่าบอกว่าลูกสาวกับ
สามีใหม่เนี่ยอยู่กินกันมาหลายสิบปีแล้ว
ที่ผ่านมาลูกเขยก็เป็นคนดีนะ มีระยะหลังเนี่ยแหละ
นานมานี้เองที่เริ่มมีปัญหากันทะเลาะกันบ้าง
แม่เองก็ขึ้นมาห้ามทับให้ล่าสุดสองสัปดาห์ก่อนค่ะ
แม่มาอยู่กรุงเทพด้วยก็บอกกับลูกเขยว่า
อย่าทำร้ายลูกสาวอีกนะถ้าทำร้ายอีกเนี่ย
จะเอาตัวลูกสาวกลับไปอยู่ขอนแก่นเลยไม่ให้อยู่ด้วยแล้ว
เขยก็รับปากดิบดีว่าจะไม่ทำอีก
จากนั้นแม่ก็กลับบ้านไปขอนแก่นอยู่บ้านได้สามวัน
ถึงได้รู้ข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับลูกค่ะ
ก็ไม่คิดเลยนะคะว่าลูกสาวจะจบชีวิตลงแบบนี้
ครั้งแรกที่รู้ข่าวก็รู้สึกใจสลายค่ะ
ไม่เคยคิดว่าคำว่าหนูปวดแสบปวดร้อน

จะเป็นประโยคสุดท้ายที่ได้ฟังแล้วก็ได้คุยกับลูกสาวตัวเอง
อย่าตีลูกแม่ถ้าตีวันไหน
แม่จะไม่ให้ช่ออยู่แม่จะเอาลูกกลับ
แม่บอกว่าอย่างนี้ก็บอกกับกับไอ้ตัวไอ้ฆาตกรนี่แหละ

ประมาณสามวันไปบ้านสามวัน

เจ็บปวดร้อนมากแม่ก็แค่นั้นเลย

ก็บอกว่าให้ลูกไปสบาย
ลูกของหนูน่ะแม่จะดูแลเอง

โอเคนี่แหละจ้ะ

หลังจัดการเรื่องศพของลูกสาวเสร็จนะครับ

ให้ไปเรียนไปอยู่ด้วยกันที่ขอนแก่นแล้ว

แม่ก็ต้องดูแลลูกหลานทั้งหมดหกคน

เพราะปกติแล้วลูกสาวที่เสียชีวิตก็จะช่วย

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เตรียมที่จะพาครอบครัว

ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ทีนี้นอกจากเรื่องของโรงพยาบาลแล้วเนี่ย

คือเราเคยได้ยินข่าวว่าสาดน้ำกรด
ศาสตร์มันอาจจะมีลักษณะของไกล

แต่ว่าที่ลูกสาวของคุณช่อลัดดา

ถูกนายคนนี้

คือถ้าเป็นน้ำกรด

ก็คืออวัยวะภายในอะค่ะ ครับ

หลายคนก็ถามว่าน้ำกรดอะไรทำไมแรงจัง
เขาบอกว่ามันจะมีกรดชนิดหนึ่ง

แต่มีพิษมากถึงตาย
คือตอนโดนสาดเนี่ยภายนอกอาจจะดูไม่ได้ร้ายแรงมาก
แต่ว่ากรดตัวนี้มันจะซึมเข้าไปข้างในค่ะ
แล้วไปกัดจากข้างในออกมาข้างนอก

ถ้าโดนกรอกเข้าไปด้วยเลยนี่แน่นอนเข้าข้างในเต็ม

เพราะว่ากรดตัวนี้พอเข้าไปในร่างกายเยอะ

มันก็จะทำให้ร่างกายเราขาดแคลเซียม
พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มทำให้
มีตะกอนไปอุดตันระบบเลือดต่าง

และเมื่อเราขาดแคลเซียมลดลงอย่างรวดเร็ว
ก็จะทำให้หัวใจหยุดเต้นแล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้
ซึ่งวิธีการเขาบอกเลยว่าคนที่โดนน้ำกรดแบบนี้

แพทย์ก็จะต้องให้แคลเซียมกูโตเนตทางเลือดด้วย

คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วคือมันร้ายแรงค่ะ

พยาบาลกับหมอที่เจอคุณช่อลัดดาครั้งแรกในวันเกิดเหตุ
วินิจฉัยอย่างไร
ดูอาการแล้วได้ตรวจสอบเพิ่มไหมว่าโดนน้ำกรดแบบไหน
เข้าไปในร่างกายเนี่ยมากน้อยลึกขนาดไหนอะไรยังไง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
ที่มีบัตรทองอยู่ในพื้นที่ต่างใช่ไหม

แต่โรงพยาบาลเขาชี้แจงของเขาแล้วเราก็ฟังอย่างที่เขาชี้แจงนะ

เพราะว่านายแพทย์นัทธวุฒิประเสริฐศิริพงศ์
ธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบสบอกว่า
สั่งให้เจ้าหน้าที่เตรียมลงพื้นที่ไปโรงพยาบาลพระราม๒
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้ว
มุ่งตรวจสอบประเด็นสำคัญก็คือ

โรงพยาบาลมีการประเมินมีการช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ป่วยฉุกเฉิน
ซึ่งอยู่ในสภาพอันตรายและจำเป็น

เพื่อให้พ้นจากอันตรายตามมาตรฐานวิชาชีพหรือไม่
รวมถึงถ้ามีความจำเป็นต้องส่งต่อผู้ป่วย
ผู้ป่วยมีความประสงค์จะไปรับการรักษาพยาบาล
ที่สถานที่อื่นจริงหรือไม่
และถ้าเป็นอย่างนั้น ได้จัดให้มีการส่งต่อผู้ป่วย
โรงพยาบาลอื่นอย่างเหมาะสมหรือไม่
หากพบว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้ดำเนินการตามมาตรฐาน

ทั้งโทษเรื่องของคดีอาญาแล้วก็เรื่องของการปรับ

ล่าสุดครับทาง พันธุ์ตำรวจเอกอภิรัตพุ่มกุมารภูมิกับการสอนอท่าข้าม
เจ้าของท้องที่บอกว่าได้ขออนุมัติหมายจับสามีของผู้ตายที่ก่อเหตุ

ขอหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ตำรวจสอนอท่าข้ามติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
หลังจากที่หลบหนีไปตอนนี้กำลังควบคุมตัวไปสอบปากคำที่สอนอท่าข้ามนะฮะ
คุณอัจฉริยะให้ข้อมูลบอกว่าหนีไปนู่นไปอยู่บ้านเพื่อนที่อำเภอบรรพฤษภิสัยจังหวัดนครสวรรค์

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเราตามให้นะเรื่องนี้
เชื่อว่าน่าจะต้องมีข้อมูลอะไรอื่นออกมาเพิ่มเติมอีก
หลายคนคงอยากฟังคำชี้แจงจากพยาบาลกับหมอที่อยู่ในวันเกิดเหตุด้วย